ภัยสำหรับสาวมาอีกแล้วถูกแอบถ่ายในห้องน้ำนะคะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมค่ะ
พาผู้เสียหายที่ถูกชายใช้โทรศัพท์แอบถ่ายขณะทำธุระในห้องน้ำเนี่ย

โดยภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหอพักในซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยเจ็ดค่ะ
ก็เห็นขณะชายคนหนึ่งกำลังแอบถ่ายผู้พักอาศัยภายในห้องน้ำที่หอพักนะคะ
ก็ถือเป็นหนึ่งในพยานหลักฐานสำคัญที่สองสามีภรรยาผู้เสียหาย
เอาไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนราชพร้าวเมื่อวานนี้
ดำเนินคดีข้อหากระทำอนาจารย์และสร้างความเดือดร้อนรำคาญกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
ซึ่งผู้เสียหายถูกถ่ายคลิปตอนอาบน้ำคุณ
ก็เกรงว่าจะถูกเอาภาพไปปล่อยในโลกออนไลน์นะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ผู้เสียหายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเธออาบน้ำอยู่
อยู่เหลือไปเห็นมือถือโผล่เข้ามาจากบานเกล็ดในห้องน้ำค่ะ
ก็พยายามจะเอื้อมือไปดึงกล้องแล้วแต่ว่าคนร้ายไหวตัวทันก็หนีไปได้
เธอเลยไปติดต่อกับเจ้าของห้องพักขอดูภาพกล้องวงจรปิด
ก็เห็นภาพอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คนร้ายเป็นผู้ชายนะคะพักอาศัยอยู่ชั้นสองของหอพักนั่นแหละ
แถมวันเดียวกันไม่ได้ก่อเหตุแอบถ่ายเธอคนเดียวนะ
ไปถ่ายห้องพักอื่นมาสามรอบแล้วในช่วงห้าทุ่มถึงตีหนึ่งค่ะ กลัวเขาจะไปขายเพราะว่าในโทรศัพท์เขามีแต่เรื่องโป๊ครับ ตอนที่เราจับได้คือเราเห็นมือถือ อยู่แล้วเราได้หยิบมาดูไหมคะว่าในมือถือ ใช่ครับ ไม่ครับเขาดึงกลับไปแล้วเขาก็หนีคือผมกำลังเข้าไปแล้วแฟนผม
แสดงว่าเหมือนเขาได้แอบถ่ายแฟนตอนขณะอาบน้ำถูกไหมครับ ตอนนั้นไม่น่าจะใช่ครับแต่ว่าตอนผมเข้าไปคือแฟนผมเห็นเป็นคนเห็นกล้อง ด้านนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกเลยนะคะว่าหลังเกิดเหตุตำรวจก็จับตัวคนร้ายแล้ว

สอบสวนดูเบื้องต้นคนร้ายก็ยอมรับสารภาพค่ะว่าเป็นคนถ่ายคลิปจริง
โดยใช้โทรศัพท์มือถือสองเครื่องในการก่อเหตุ
ก็อยากจะให้ทางตำรวจนำโทรศัพท์อีกเครื่องมาตรวจสอบด้วย
เพราะว่าอายัดโทรศัพท์มาได้เพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้นเอง
เกรงว่าภาพเนี่ยอาจจะถูกขายในตลาดมืดแล้วก็กระจายในโซเชียลมีเดียได้นะคะ
พร้อมกันนี้ฝากเตือนประชาชนเลยค่ะว่า
ถ้าหากประสบเหตุแบบนี้หรือตกเป็นผู้เสียหายถูกแอบถ่าย
คลิปในลักษณะถูกล่วงละเมิด
ต้องแจ้งความตำรวจทันทีนะคะ
ไม่ว่าจะถูกถ่ายแล้วหรือยังไม่ได้ถ่ายหรืออะไรก็ตาม
คือถ้าเห็นลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเข้าข่ายความผิดข้อหากระทำอนาจารย์แล้ว

และป้องกันไม่ให้ภาพหลุดออกไปจนเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะคะ